วันนี้ผมขออภิปรายในญัตติร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
ฉบับที่พศซึ่งถือว่าเป็นร่างฉบับที่เจ็ดนะฮะ
ซึ่งของนายจรอึ้งภากรกับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
จำนวน เก้าหมื่นแปดพันสี่สิบเอ็ด คนเป็นผู้เสนอ
ท่านประธานครับคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่า

เป็นฉบับที่ได้รับการสนับสนุนจากไอลอ นะครับ
ซึ่ง แล้วก็ แน่นอนฮะเพราะว่าท่านผู้มาชี้แจง
ก็คือผมขออนุญาตเอ่ยนามท่านจรอึ้งภากร
ท่านก็เป็นผู้อำนวยการของไอลอ แล้วก็ท่านยิ่งชีพอัชนานนท์
ท่านก็เป็นผู้จัดการของไอลอ ซึ่งทั้งสองท่านอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้
เป็นผู้เสนอยติ ท่านประธานครับ ปัญหามีอยู่สองสามเรื่อง
ประเด็นที่หนึ่ง เรื่องผู้ที่จัดทำยติหรือรวบรวมรายชื่อคือไอลอว์
ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายครับว่า ไอลอว์นั้น เป็นองค์กรที่ได้รับทุนจากต่างชาติ
นะฮะโดยเฉพาะ มีแหล่งทุนที่บางแห่งนั้นท่านชูชาติศรีแสง
ไม่สบายใจล่ะครับ เพราะว่าการที่องค์กรมีต่างชาติสนับสนุนนั้น
ไม่เหมาะที่จะมาทำเรื่องงานทางการเมือง โดยเฉพาะการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
และการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในฉบับนี้ หนักกว่านั้นอีกครับ
ประชาชนผู้เข้าชื่อ ผมเชื่อเลยครับว่า
มีแกนนำของคณะราษฎรหกสิบสาม อยู่ด้วย
มีผู้ชุมนุมที่ร่วมชุมนุมในคณะราษฎรหกสิบสามเป็นจำนวนมาก
ที่เป็นผู้ที่ร่วมในการเสนอ ร่างยตินี้
ซึ่งดังนั้นร่างจึงรับหลักการครับท่านประธาน
ในการที่มุ่งที่จะปฏิรูปสถาบัน ตาม สิบ ข้อที่คณะราษฎร หกสิบสาม
ได้กล่าวมาโดยตลอด ท่านประธานครับ
ในประเด็นของร่างรัฐธรรมนูญนั้น ถ้าเป็นในเรื่องอื่น
ผมก็ยังพอที่จะรับได้ ดังเช่น ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่ง
ของพรรคร่วมฝ่ายค้าน เสนอ มาให้แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้า
ให้ตั้งสอสรแต่ร่างรัฐมนุนฉบับนั้น
ได้ ห้ามไม่ให้ไปเปลี่ยนแปลงในหมวดที่หนึ่ง และหมวดที่สอง
ซึ่งอันนี้สำคัญครับ ดังนั้นเมื่อไอลอ
ได้รับเงินสนับสนุนจากต่างชาติ และเป็นการเมือง
ท่านประธานครับ พรบพักการเมืองนั้นมาตรา
ห้ามไม่ให้พรรคการเมืองและสมาชิกรับบริจาคเงินทรัพย์สิน
และประโยชน์อื่นจากบุคคลที่ไม่ใช่สัญชาติไทย
คือคนต่างชาติไม่ได้เลยครับมาเกี่ยวข้องการเมือง
ที่ให้แก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองได้ด้วย
ซึ่งผมก็ดูว่าไอลอคืออะไร
ก็เห็นบอกว่าจะจดทะเบียนเป็นมูลนิธิ
แต่ไปหาชื่อมูลนิธิยังไม่เจอเลยครับท่านประธาน

แต่เจอที่มีชื่อคล้ายกันคือมูลนิธิเพื่ออินเทอร์เน็ตและวัฒนธรรมพลเมือง

ท่านประธานสิ่งที่ผมอยากจะพูดผ่านไปยังท่านประชาชนให้ฟังด้วยครับว่า
ในวัตถุประสงค์ของมูลนิธินี้บอกว่าในข้อ
สองจุดห้า ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยด้วยความเป็นกลางครับท่านประธาน
ไม่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ไม่รู้ว่ากรมการปกครองไปอนุญาตให้จดได้อย่างไร
ซึ่งอันนี้ขัดต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ในตอนที่ที่หนึ่งทับสองพันห้าร้
ตอนนั้นมีการฟ้องเรื่องกรณีของพรรคอนาคตใหม่
ถ้าจะเขียนแล้วประเทศไทยมีการปกครองตามมาตราสองนะฮะ
บรรยัติว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหาศัตริย์ทรงเป็นประมุข
ดังนั้นมันจะเกิดการแตกแยกขึ้นระหว่างชนชาติ
ก็คือให้กรกตไปให้พักอนาคตใหม่
เพิกถอนที่เขียนว่าหลักประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญออก

ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับไอลอทั้งหลายนั้น
ใช้คำว่าประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยด้วยความเป็นกลาง
ก็เป็นที่มาของการที่ไม่มีต้องการแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสอง

การที่แก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองนั้นก็ไปขัดรัฐมนูลมาตรา
ประกอบมาตราสองร้อยห้าสิบหกวักหนึ่งวงเล็บหนึ่ง
ก็ห้ามไว้ตั้งแต่ชั้นยัตติแล้ว
คือไม่สามารถรับหลักการได้ในชั้นที่หนึ่ง
เพราะว่าสองห้าห้าบอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูล
ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย

หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำไม่ได้
และมาตราสองร้อยห้าสิบหกภายใต้บังคับมาตราสองร้อยห้า
การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้กระทำ
ตามหลักเกณฑ์วิธีการดังต่อไปนี้
วงเล็บหนึ่งให้จัดทำเป็นญัตติครับ
ดังนั้นยัตติของไอลอนั้น
ขัดรัฐมนูลตั้งแต่ต้นในชั้นญัตติ
ไม่สามารถที่จะรับหลักการได้
แล้วหมวดที่หนึ่งที่ไอลออยากจะแก้ไขคืออะไรครับ

ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหาศัตริย์ทรงเป็นประมุข

จะแก้ว่าเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย

หรือเป็นระบอบประชาธิปไตยเฉยๆ
แล้วนอกจากนั้นในหมวดว่าด้วยหมวดสอง
พระมหากษัตริย์นะฮะ มาตราหก
องค์พระมหาศัตริย์ทรงดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่เคารพสักการะ

ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดไม่ได้
ท่านประธาน ผู้ที่ลงลายมือชื่อเสนอญัตติของไอลอนั้น
ก็ชัดเจนครับสิบข้อที่จะปฏิรูปสถาบัน
ข้อแรกคือ ต้องการให้ฟ้องร้องพระมหาสถาบันมหากษัตริย์ได้
ท่านประธาน ผมมองแล้วญัตตินี้
เป็นยัตติที่มีปัญหาแน่นอน
ในมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า ขัดรัฐธรรมนูญ

ให้แก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองถือเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันครับ
เป็นตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ
ในวันที่เจ็ดมีนาคม ในคดียุบพรรคไทยรักษาชาติ
ท่านประธานศาลได้วินิจฉัยไว้อยู่แล้วว่า
การเป็นปฏิปักเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องรุนแรง
ถึงขนาดเจตนาที่จะล้มล้างทำลายให้สิ้นไป
ไม่จำเป็นต้องขนาดตั้งตนเป็นศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น
แต่เป็นการกระทำที่ขัดขวางสกัดกั้นไม่ให้เจริญก้าวหน้า
หรือเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดผลการซ้อก่อนบ่อนทำลาย
จนเกิดชำรุดซุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลง
ก็เข้าข่ายลักษณะการเป็นปฏิปักษ์ได้แล้ว
ดังนั้นร่างของไอลอนี้
จัดทำรัฐมนูลตามข้อเรียกร้องสิบข้อของคณะราษฎร
ผมเชื่อท่านพูดกันหลายครั้งแล้วล่ะครับ
ที่จะปฏิรูปสถาบันล้วนแล้วแต่เป็นการปฏิบัติต่อสถาบัน

ดังนั้น ร่างที่ตามตามความเรียกร้องนี้
เป็นการกระทำที่ ก้าวล่วงไม่บังควรอย่างยิ่ง
การเสนอเข้าสู่สภาเนี่ย ขัดรัฐธรรมนูญมาตราหก
เป็นการกระทำที่ล่วงละเมิดลบหลู่ความเชื่อ
ความศรัทธาความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหาศัตริย์
ของประชาชนคนไทยหลายสิบล้านคนครับ
ท่านประธานผมต้องขออนุญาตกล่าวถึงในส่วนนี้ด้วย
เพราะว่าการผมที่ต้องเรียนอย่างนี้ฮะ
เพราะผมกำลังต้องปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับประชาชนอีกหลายล้านคน
ที่ในขณะนี้กำลังต้องออกมาจงรักภักดี
ต่อสถาบันปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญหมวดสี่
หน้าที่ปวงชนชาวไทยในมาตรา
ห้าสิบ ท่านประธานครับรัฐธรรมนูญนี้บัญญัติไว้ว่า
บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่ง
พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ผมได้นำเสนอนั้นเพราะว่า ร่าง รัฐธรรมนูล
นอกจากมีเจตนาที่เป็นปฏิปักษ์แล้ว ก็ยังเตรียมไว้ด้วยครับ
ชัดเจนครับเตรียมให้ใครกลุ่มใด
เรื่องประเด็นคุณสมบัติของสอสล.
ในฉบับของ ร่างฉบับไอลอนั้น กำหนดไว้
ไม่ห้ามบุคคล ที่ ต้องห้ามในญัตติสองญัตติ
คาร ซึ่งห้าม
บุคคลดังกล่าวไว้หลายประการ แต่ไอลอ ไม่ห้ามฮะ
ไล่ไปตั้งแต่เก้าสิบแปดวงเล็บหนึ่ง
ไม่ห้ามบุคคลที่ติดยาเสพติดให้โทษฮะ ร่างของไอลอไม่ห้าม
ไม่ห้ามบุคคลที่ล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต

สิบแปดวงเล็บสี่บุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง
สิบหกวงเล็บหนึ่งและสองและสี่ก็คือพระภิกษุสามเณรพระก็เป็นได้ครับ
อยู่ในระหว่างเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งก็ได้ที่สำคัญครับท่านประธาน
ร่างของไอลอว์เนี่ยให้คนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ
ก็มาสมัครเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องการที่ เก้าสิบแปด วงเล็บห้า
อยู่ระหว่างระงับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นการชั่วคราว
หรือถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง
ก็อดีตกรรมการบริหารพักหนึ่งที่ถูกยุบไปฮะ
ก็เตรียมจะมาเป็นสอสลเพื่อเผยแพร่แนวคิด
ร่วมกันกับแกนนำ คณะราษฎรหกสิบสาม นะฮะ
หลักการสิบข้อปฏิรูปสถาบันเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบัน
ท่านประธานครับ ท่านผู้อาวุโสเปลวสีเงิน
เขียนไว้ชัดเจนครับ ญัตตินี้ตั้งสสรใหม่หมด
หมวดหนึ่งหมวดสองลื้อ ลื้อด้วยพระราชประกอบรัฐธรรมนูญหกเจ็ดฉบับ
ต้องยกเลิกทันที ตุลาการศาลรัฐธรรมนูล
คณะกรรมการองค์กรอิสระ สว นายก ที่มีเชื้อกสชเลาะหมด
ที่สำคัญเขียนว่าโจรพระเนรคนบ้าขี้ยาค้ายาคนต้องโทษ
คนถูกเพิกถอนสิทธิ์การเมืองเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวล
ร่างไอลอให้มาสมัครเป็นสสรได้หมดเลยครับ
อันนี้ท่านเปลวสีเงินท่านได้เขียนไว้
ท่านประธานเวลาผมเหลือน้อยก็อยากจะเรียนว่า
การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่ร่างไอลอเสนอมามีเป็นรายมาตราด้วย
เสมอมาในญัตติเดียวกัน ท่านย้อนแย้งหรือเปล่าครับ
ไหนท่านรังเกียจสมาชิกรัฐสภาในแห่งนี้มากมายเหลือเกิน

เห็นท่านบอกว่าต้องให้สอสลอที่มาจากการเลือกตั้งที่เป็นพวกท่าน
เท่านั้นล่ะเป็นผู้ที่จะล่างถึงค่อยจะมีความถูกต้อง
แล้วท่านเสนอมาให้สภาแห่งนี้พิจารณาเห็นชอบกับร่างรายมาตราของท่านทำไม
เพราะว่าสสลตามร่างที่หนึ่งร่างที่สอง
ที่สภาแห่งนี้น่าจะรับไปนั้น
จะยกร่างรัฐมนูลใหม่เว้นไม่เปลี่ยนแปลงเฉพาะหมวดหนึ่ง
จำนวนห้ามาตราหมวดสองจำนวนยี่สิบเอ็ดมาตรา
รวมแล้วไม่เปลี่ยนแปลงแค่ยี่สิบหกมาตราครับ
แต่จะยกเลิกรัฐมนูล สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมแล้ว สองร้อยห้าสิบสาม มาตรา
ตั้งแต่มาตรา ยี่สิบเจ็ด ถึงมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มายกร่างใหม่
ท่านทำไมไม่รอฮะรอให้สอสลมา มาทำหน้าที่
แต่ท่านเสนอมานั้นเพื่อที่จะให้ สภาแห่งนี้
ต้องพินาเห็นชอบกับสิ่งของท่านย้อนแย้งกันครับ
ในเมื่อเกียรติตัว ในเมื่อไม่ประสงค์จะให้สมาชิกรัฐสภา
ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ท่านเสนอมาทำไม
ผมมีเวลาเหลือไม่มากก็อยากจะเรียนว่า
ร่างรัฐบาลร่างพรรคร่วมฝ่ายค้านร่างที่หนึ่ง

กับร่างพักร่วมรัฐบาลร่างที่สองนั้น
ก็ครอบคลุมถึงการที่จะดำเนินการตามเจตนารมณ์ของหลายๆฝ่าย
ซึ่งก็มีประชาชนเป็นจำนวนมากออกมาคัดค้านอยู่แล้ว
ผมก็ก็คิดว่าบ้านเมืองก็ต้องเดินหน้าไป
ผมก็จะรับร่างที่หนึ่งกับร่างที่สอง
แต่ท่านครับท่านประธาน ท่านสมาชิกรัฐสภาท่านใด
ผมอยากจะเรียนว่าหากต้องการสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูล
ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบัน
และสนับสนุนให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงการปกครองในหมวดหนึ่งหมวดสอง
ขอให้ท่านใช้เอกสิทธิ์ของท่านครับ
โหวตรับร่างรัฐมนูลของคณะราษฎรหกสิบสาม
ซึ่งร่างโดยองค์กรทุนต่างชาติ หรือเรียกว่าไอลอครับ
แต่หากต้องการปกป้องสถาบัน เหมือนท่านประชาชนหลายล้านคนทั่วประเทศ
และที่อยู่บริเวณใกล้ๆรัฐสภา ขอให้ท่านพิจารณาโหวตเหมือนผม
ท่านประธานครับผมขอเป็นสมาชิกรัฐสภาหนึ่งเสียง
ที่เป็นตัวแทนท่านประชาชนหลายสิบล้านคนทั่วประเทศ
ขอใช้เอกสิทธิ์โหวตคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เจ็ด ของไอลอว์
ไม่เห็นด้วยให้รับหลักการเพราะเป็นร่างรัฐมนูลที่เป็นปฏิปักษ์
ต่อสถาบันกษัตริย์อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย